มาดูเรื่องอะไรน้องมิ้นมาดูเรื่องสลากินแบ่งรัฐบาล
คือต้องบอกว่าเป็นทั้งเรื่องของลอตเตอรี่คือที่ถูกกฎหมาย

ตกลงมันออกอะไรหกเก้าอะไรนะหกสี่หรือเก้าสี่กันแน่

มาดูเรื่องของสลากกันหน่อยคุณผู้ชม
ล่าสุดเนี่ยนะฮะเรื่องสลากเนี่ยต้องบอกแบบนี้ว่า
กองสลากเนี่ยเขาออกมาสยบดราม่า
จะไม่มีการเปลี่ยนเรื่องของอุปกรณ์ในการออกรางวัล

รวมทั้งเรื่องของเขามีการไปสำรวจว่าคนไทยเนี่ย
เล่นหวยต่อปีมูลค่าเท่ากับการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง

ชอบซื้อเจ็ดล้านหกแสนคน
เสพติดหนึ่งล้านสามแสนคน
แล้วซื้อ แบบ รวม ๆโอ้ โห ซื้อ ทั่วไป ยี่สิบ ล้านคน

คนไทยชอบซื้อลอตเตอรี่และหวยเจ็ดล้านหกแสนคน
แล้วแบบเสพติดเลยต้องซื้อทุกงวดเนี่ยอย่างที่มิ้นบอกหนึ่งล้านสามแสนคน
แล้วซื้อแบบรวมโดยคนไทยหนึ่งในสี่
ประมาณยี่สิบล้านคนก็ซื้อแบบเล่นนะฮะ
เดินผ่านเออซื้อหน่อยแบบนั้น
รวมกันประมาณ สองแสนห้าหมื่น ล้านบาทต่อปี

หรือเทียบเท่ากับโครงการรถไฟความเร็วสูง
เชื่อมสามสนามบินที่อยู่ระหว่างการประมูลก่อสร้างในตอนนี้
คืออันนี้เทียบปริมาณให้ดูถึงความเยอะของจำนวนเงินนะคะ
แต่ไม่ได้บอกว่าเออเลิกเล่นหวยแล้วก็เอาเงินไปช่วยสร้างรถไฟฟ้าดีกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้มันเงินคุณก็แล้วแต่คุณแล้วกันนะฮะ
สาเหตุที่คนสนใจซื้อลอตเตอรี่และหวยมาจากอะไร

ว่าเป็นความฝันเป็นความหวังที่จะทำให้รวย

ร้อยละเจ็ดสิบแปดนะฮะ
เชื่อว่ามีโอกาสถูกสองตัวสามตัวบนล่าง
ซึ่งโอกาสถูกจริงเนี่ยร้อยละ ศูนย์จุดสี่ ถึง สอง เท่านั้น

ใช่และร้อยละสี่สิบสี่เชื่อว่ามีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่ง
แม้ในความจริงแล้วโอกาสถูกรางวัลที่๑
จะมีเพียงหนึ่งในล้านเท่านั้น

อนะครับแล้วแต่มันก็มีจริงไง
ใช่มันก็มีคนถูกจริงเพียงแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยมาก นะครับ
นี้พบว่าภาวะเศรษฐกิจไม่มีผลต่อยอดการซื้อหวย

ห้าสิบสอง รายจ่ายการซื้อลอตเตอรี่และหวยของคนไทยอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ บาทต่อเดือน
คิดเป็นร้อยละ สองจุดหนึ่ง ต่อรายได้ทั้งหมด

รายจ่ายในการซื้อลอตเตอรี่และหวยของคนไทยอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสอง บาทต่อเดือน
หรือคิดเป็นร้อยละ สองจุดหนึ่ง ต่อรายได้ทั้งหมด
มันก็คือไม่มีคนนะมันเท่ากันนะครับเท่ากันเป๊ะ
เอาส่วนเรื่องของดราม่าในโลกออนไลน์ถึงการออกรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมา

ว่ามันเป็นดราม่าสลับหรือเปล่าขีดมันไม่ชัดหรือยังไง
แล้วก็มีการเสนอให้ปรับเปลี่ยนการออกรางวัลใหม่ทั้งหมด
ทางด้านของนายธนวัฒน์พลวิชัยกรรมการและโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลยืนยัน
สำนักงานสลากไม่มีนโยบายปรับเปลี่ยนเครื่องออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นรูปแบบใหม่
เพราะว่าเครื่องออกรางวัลทำอย่างถูกต้องแม่นยำและโปร่งใสตรวจสอบได้อยู่แล้ว
ตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางนะฮะที่สำคัญเนี่ยข้อสงสัยของสังคมที่เกิดขึ้นมาจากการมองที่คลาดเคลื่อนของผู้ชม
ซึ่งอาจจะมาจากสาเหตุในกระบวนการถ่ายทอดสดที่มุมกล้องแสงไฟมันตกกระทบ
มันทำให้ไม่ไม่เห็นขีดหรือเปล่า อะไรแบบนั้นการจับ อาจจะคว่ำหน้าไปนิดนึง
การถือของพนักงานการจับอะไรอย่างนี้นะฮะ
ซึ่งก็มีการกำชับให้กับเจ้าหน้าที่ที่ออกรางวัลรวมไปถึงทีมงานที่ร่วมถ่ายทอดสดว่า

เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายนะครับ
แต่ก็ย้ำนะอย่าเล่นกันมากเก็บเงินไว้บ้างก็ดี
ใช่เขาบอกว่าคุณรู้ไหมคนที่เล่นลอตเตอรี่เล่นหวยมากที่สุด

เท่าไหร่ฮะ เหรอฮะ สามสิบห้าถึงห้าสิบห้า

ยังยัง ยังเนอะ